คุณผู้ชมคะที่ปฐุมธานีค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
อยู่ดีเธอวูบหมดสติล้มนิ่งอยู่กลางถนนเลยนะคะ
คือนี่นอนไปแบบนี้หลักก็คือต้องช่วยเหลือเธอเนาะ
ก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะเธอเป็นใครอะไรยังไงไปเปิดดูเบาะรถจักรยานยนต์นะคะ
ด้านใต้เบาะกลายเป็นว่าเจอเงินสดเจ็ดแสนกว่าบาท
นี่โอ้โหเยอะมากนะคะแล้วก็ยังมีทองคำติดตัวอยู่ด้วยอะ

ริมถนนช่องทางคู่ขนานมุ่งหน้าอำเภอบางปะอินค่ะ
ที่ปฐุมธานีนะคะกู้ภัยก็ไปช่วยผู้หญิงคนนี้ก็นอน
หมดสติไปเลยอะใส่หมวกกันน็อกสีดำใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีขาว
ทับเสื้อเชิดลายสก๊อตกางเกงสามส่วนนี่
เธอน่าจะอายุไม่เกินสี่สิบก็มีแผลแตกใต้คาง
มีรอยถลอกตามแขนขาก็รีบส่งโรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลสามโคกทีนี้รถจักรยานยนต์ของเธอ
เปิดเบาะรถขึ้นมาคือเป้าหมายอยากจะดูเอกสารแหละ
เธอเป็นใครจะได้ประสานติดต่อญาติพี่น้องนะคะ
ไปเจอกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลหนึ่งใบในกระเป๋านั่นแหละ
เงินสดมีทั้งธนบัตรฉบับละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็นปึกๆมัดรวมเอาไว้
นับแล้วเนี่ยนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
เหมือนที่พี่อุ๋ยสงสัยทำไมเธอพกเงินสดเยอะขนาดนี้
มีสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทสองเส้น
มีสร้อยคอทองคำไม่ระบุน้ำหนักหนึ่งเส้น
มีพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์มีแหวนทองคำอีกหนึ่งวง
สินเยอะค่ะมีเอกสารระบุเป็นบุคคลต่างด้าว
แต่เป็นเอกสารบุคคลต่างด้าวของหลายคนนะคะ ของหลายหลายคน
กู้ภัยรวบรวมทรัพย์สินใส่ถุงดำพันด้วยแบบผ้าเทปแบบแน่นหนาเลย
เทปกาวเลยแล้วลงลายมือชื่อไว้นะคะ
ว่าใครนับบ้างมีทรัพย์สินอะไรบ้างเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สิน อ่า
รอคนเจ็บฟื้นแล้วก็จะคืนทรัพย์สินให้กับเจ้าของ

เราคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเป็นสามีภรรยากันนะคะ
นายภูมิธนัทอายุห้าสิบเจ็ดนางสาวระวีพัฒน์อายุ
สิบสอง บอกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ขี่สายไปสายมา

ตอนนั้นคนเจ็บยังรู้สึกตัวเล็กน้อย

เลยช่วยกันเปิดหน้ากาก

แล้วโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์นะคะ เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนที่เขาขี่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาเราก็พยายามมองเพราะเห็นกลับ
กิริยาเขาผิดปกติแล้วค่ะว่ามันส่ายล้อหน้าเขาส่ายมาเรื่อยๆส่ายเรื่อยๆก็เลยมองไว้ตลอดเวลาจนเห็นเขา ขึ้นเนินเกาะกลางไปทางฝั่งนู้นแล้วก็ล้มก็เลยต้องถอยรถกันกลับมา คือล่าสุดเนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่บอกว่า

แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวยังให้ไปทันทีไม่ได้
เพราะทรัพย์สินมันเยอะมากจริง
เดี๋ยวต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนว่าเป็นแม่ลูกกันจริงหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวต้องคุยกับคนเจ็บด้วยนะคะ

เพราะว่าผู้หญิงท่านนี้เธออาการหนักค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนเลยค่ะ
ไม่มีเอกสารอะไรที่ระบุตัวตนแต่มีทรัพย์สินเยอะ

ส่วนญาติพี่น้องก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อน นะคะ